แจ๊ริมจอของเราวันนี้จะพาไปดูความแข็งแรง

เออมาวันนี้บอกเลยว่ากล้าวใจสุด

จอ

ลูกทุ่งอีสานหนุ่มบ้านไกลไผ่พงศธร
เห็นเป็นนักร้องมาดนิ่งเข้าวัดทำบุญ

แต่ใครจะรู้บทโหดพี่แกก็มี

เพราะผมโหดไม่เหมือนใคร
สวยมาก โอ้ยขยับมา ขยับมา ขยับมา โอ้ยขยับมา
ไอ้ที่

ก็เพราะพี่เป็นนักมวยมาก่อน

ก็ไม่ลืมมาทรงนี้แฟนเพลงว่าไง
ไผ่ไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ไผ่ก็สู้คนนะครับ
เป็นยังไง S S S เตะ หนัก ไหม เออ โอ้โห ดุดัน จริงดุดัน
หลายคนยังไม่รู้พี่ไผ่พงศธรเคยเป็นนักมวยมาก่อน
หน้าเวทีอะอย่าไปแหยมกับพี่แกนะ เออ
เคยเจอแกตัวจริงแกดูเป็นคนธรรมะธรรโม
พูดน้อยไม่น่าเชื่อ